อันนั้นก็จะมีเป็นส่วนหนึ่งของของโชว์ประมาณนั้นเหมือนกันครับผมก็ไหนๆก็ก็ตั้งใจทำเอ่อฟิตร่างกายออกกำลังกายขนาดนี้แล้วก็คงจะต้องไม่ให้มันเสียเปล่าก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ในคอนเสิร์ตอยู่แล้วครับ อืมหลายคนลุ้นจะได้เห็นใช่ไหมคะ เห็น

แน่นอนแต่ว่าจะด้วยวิธีไหนที่เอ่ออาจจะไม่

เคยเห็นแล้วแบบนี้เออซ้ำๆแล้ว

ของ จริงนี่คือฟิตมาเต็ม ที่ไหมคะตอนตอน ตอนที่วันอืมเพื่อการนี้เลยคือวันที่ถ่ายก็ก็ก็ฟิตมา

ธรรมดาใช่ป่ะแล้วก็ปล่อยตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า

ว่าแบบจะจะยังไงในใน part ที่แบบคนตื่นเต้นว่าจะได้เห็นซิกแพค โชว์ซิกแพค ธรรมดาว่ากดดันไม่อาจจะไม่กดดันอาจจะตื่นเต้นมากกว่า

ก็คือเราก็ไม่ไม่เคยทำอะไร
สองชั่วโมงกว่าที่เราก็ไม่รู้ว่า

ลาซ้อมแต่ละที่เป็น

ไม่ต้องห่วงผมก็จะทำให้ดีที่สุด

ใช่ไหมคะ เอ่อ

อาจจะเป็นแบบเออหลายคนอาจจะเห็นว่าเออณเดชน์ก็ประมาณนี้แหละ
แต่ว่าในในคอนเสิร์ตเราจะมีการประยุกต์
เรื่องของการที่แบบว่าเออมีความเซ็กซี่ยังไง
ให้มันดูแบบน่าสนใจมากขึ้น

ไม่แน่อาจจะกระโดดลงไปแล้วจับมือ
ใกล้ชิดเราที่สุดครับอันนี้คือความ
แต่ว่าด้วยด้วยปัจจัยหลายอย่างอาจจะ
ก็แต่ก็หวังว่าผมจะได้แบบทุกๆคนได้มอบความสุขมอบเสียงเพลงมอบสายตาให้กับทุกคนในวันนี้ เหมือนเราเครียดๆด้วยป่ะคะในช่วงนี้ เครียดไหมเครียดเพราะว่าหนึ่งก็คือพอวัน
เรามาเปิดตัวเดี่ยวๆความคาดหวังของคนก็อาจจะเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นการที่แบบว่าเออเราได้มาแบบ
จะต้องแบบไลน์มา ช่วงช่วงที่ซ้อมแล้วแบบ

อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบหลายๆอย่างเข้า

จริงๆเพราะว่าก่อนหน้าเราจะมีการซ้อมที่สนามจริง เตรียมสปอย อืม part part กับน้องยาย่าค่ะ หลายคนโฟกัสมากว่ามันจะฟินจะ จิ้นขนาด ไหนคะ ครับ เพิ่ง เพิ่งทำการบ้านกันเอ่อจบ
ประมาณเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาครับดัน
ตกลงกันว่า ก็มี list เพลงกันไป

ก็ ทางเชนก็ตอบกลับมา

อันนี้ก็คือมาจากตัวเขาเองด้วยตัวเขาเอง อย่างนี้คือคลาสนี้คือตามใจน้องยาย่าพี่ณเดชน์ทำได้ทุกอย่าง เอ่อประมาณนั้นครับก็คือให้เขาเป็นคนที่ที่ที่เป็นคนเสนอไอเดียมา ทาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันไหนที่ที่เอ่อที่เหมาะสมไม่เหมาะสมเนี่ยให้ทางผู้ใหญ่คนที่ที่มองภาพรวมมากกว่าว่าอันไหนเยอะอันไหนน้อย
เห็นน้องญาญ่าบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน

ว่า เราก็อยากจะให้คนดูไม่ได้แบบว่าเสียเงินมา
แล้วก็มาเจออะไรที่ที่เขาเคยเห็นแล้ว

บ้างกินอะไรไม่ได้บ้างมั้งที่น้องเคยพูดนะไม่รู้ว่าน้องไปตรวจหรือยัง คุณหมอบอกต้องเช็คทุกอย่าง

อาจจะต้องต้องต้องไปตรวจอีกทีนึงเท่าที่ทราบนะครับ
ห่วงเขาอยู่ไหมคะ ก็ก็
จริงก็เป็นห่วงมาตลอดเพราะว่า ได้ไหม

ทำงานดึกด้วย
มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบ เฉยๆนะ
พูดยากนะปฏิเสธก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะเราต้องทำงานด้วยเนาะ ก็
ก็คอยประคองกันไปครับ ตอนนี้คือสุขภาพน้องดีขึ้นแล้ว
ด้วย เออ เอออันนี้คือเราแบบ อ๋อใช่ ใช่

ตั้งใจอะไรยังไง เอ่อเปิด ไอ จี ครับเป็น ไอ จี ที่
สิ่งที่เราทำให้กับสังคมให้ช่ว

Kids นะฮะก็เอ่อเป็นคือตั้ง
แล้วก็จะพัฒนาที่นี่ให้ให้ได้มากที่สุด
จริงก็จะมีรูปแบบอื่นที่เราไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาโพสต์ลงบ้าง

อีกแบบนึง ว่าคุณแม่ก็อาจจะเล่นให้เราแล้ว
คุณแม่เขาก็ชอบโพสต์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ส่วนตัวเรา
ก็อยากจะเอาของตรงนี้มาใช้ประโยชน์ตัวเองอีกส่วนหนึ่ง จะจัดตั้งเป็นมูลนิธิอะไรแบบนี้ที่เป็นกิจจะเลยไหม คะ เออ อาจจะไม่คิดถึงขนาดนั้นเพราะว่าเอ่อปัจจัยส่วนใหญ่ก็มาจากตัวเราเองนี่แหละเพราะเราก็ไม่ไม่อยากจะไป

คนใดบุคคลหนึ่งแต่อย่างมากแฟนคลับพอเขารู้เขาก็ไปช่วยสมทบ

ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะฮะก็เป็นสิ่งที่
ให้แฟนคลับคุยกับทางที่เราไปช่วยเหลือเองโดยที่เราไม่ไม่

ผมจะไม่ค่อยยุ่งผมจะเอาเอาตัวผมเองเอาเงินของผมเองเป็นหลักมากกว่า อืม ใช่ครับใช่ อะพี่เพชรคะสงกรานต์มีแผนไปเที่ยวไหน สงกรานต์
ตอนแรกว่าจะไปหาคุณป้าญี่ปุ่น
ก็ คุณลุงเสียเราก็เลยอะก็ยังไง
ก็จริงๆก็ไปเหมือนเดิมช่วงสงกรานต์ก็ไปไปญี่ปุ่น
เอ่อยัง

โอเคค่ะ
โอเคค่ะ